มาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าเขาก็เชื่อว่าเต่านี่แหละฮะเต่าตัวใหญ่ๆเนี่ยเวลามาแล้วจะให้โชคให้ลาภอย่างเต่าตัวนี้มาบ้านหลังหนึ่งเฮ้ยไม่รอดเจออย่างนี้เข้าให้ครับ
เจอเต่าใช่ไหมตัวใหญ่เบลอเทอร์อัดแป้งเขาให้กินลาเวนเดอร์และเย็นหอมชื่นใจ
อัดเต็มคาราเบล เต่าบอกว่าไม่ไม่อยากได้แป้ง
เอาจริงไอ้เต่าที่เป็นสิ่งมีชีวิตแบบนี้เขาไม่อยากได้แป้งหรอกครับเต่าเดียวที่อยากได้แป้งคือกลิ่นเต่าของตัวเรานี่แหละฮะ
โดยเฉพาะตัวผมเนี่ยอัดแป้งเข้าเต่าเป็นประจำ
วันนี้คุณมาใส่สกปรกเหมือนกันเนอะ โอ้ตัวใหญ่บักใหญ่

เหตุการณ์นี้ฮะเธอเชื่อว่าเต่าตัวนี้น่าจะมาให้โชคแล้วเธอรวมไปถึงคนในบ้าน
ก็เชื่อว่าเต่านะมันมันต้องมาให้โชคและตามสเต็ปเลยเจอเต่าแบบนี้พลิกก่อนเลย
ขอดูซิกแพคดูหน้าท้องของมัน จับไง
ถูไถแบบนี้คือด้วยความที่ว่าเต่าเนี่ยเหมือนเป็นสัญลักษณ์แห่งโชคลาภ
และโบราณก็เชื่ออีกว่าเต่าเข้ามาในบ้านแสดงว่าเต่ามาให้โชคนั่นเองล่ะครับ
ผมเข้าใจนะในเรื่องของความเชื่อแต่เป็นไปได้นะก็อย่าเอาแป้งไปถูมันเลย
เจอตรงเจอเต่าก็ปล่อยมันไปในที่ในทางของมันแล้วต้องดูด้วยนะ
เต่านั้นมันเป็นเต่าบกหรือเต่าน้ำ
ใช่แต่ถ้ามาแบบนี้อาจจะเป็นเต่าบกนะเพราะเขาเดินมาอย่างนี้เต่าบก
ใช่ไหมก็ต้องไปปล่อยให้มันถูกที่ถูกทาง
อย่าเอามันมาถูมาทาแป้งอย่างนี้เลยสงสารมันครับ